แล้วเมื่อวานนี้เห็นบอกว่าเปิดโชว์เคสกันไปแบบโอ้ยละลานตาความหล่อ
ทั้งตระกูลเนี่ยเลือดข้นคนจางอาฉีก็หล่อ
อันนี้ไล่กันมาเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นต่อ
ธนภพเจเจกฤษณภูมิเจมส์ธีรดลกัปตันชลทรเมื่อสักครู่
น้องเติร์ดละพัฒน์แล้วก็ปอเช่ศิวกรไอซ์พาริสแจ็คแจ็คกี้จักรีน
แล้วก็ริววชิรวิทย์นะคะก็เป็นการขอบคุณทุกกระแสความนิยมนะคะ
คือก่อนขึ้นโชว์นะคะน้องก็เปิดใจกับพี่สื่อมวลชน
บอกว่าตอนนี้เตรียมความพร้อมมาอย่างเต็มที่

ฟังสัมภาษณ์ค่ะก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะ
ไม่คิดว่ามันจะมีอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นมาครับ
เพราะเราอยากทำมันให้ดีที่สุดครับผม
ผมว่าผมว่าตอนแรกมันก็มีความกดดันแหละครับ
เพราะว่าเราเราก็เห็นคนที่เข้ามาเล่นเกมกันเยอะมากมายอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าพอมาเรื่อยเราได้ซ้อมไปเรื่อย

มันเหมือนมันแบบเราเราแบบพร้อมแล้ว
แล้วเราอยากจะขึ้นเวทีเพื่อไปโชว์ให้ทุกคนแล้วอะไรเงี้ยครับ

อยากจะพูดว่าใครก็ได้เต็มปากเต็มคำมาก ก็ได้

ร้องเพลงก็เพราะนะเดี๋ยวว่าไป
อยากจะเป็นกระดุมเม็ดสุดท้ายของน้องต่อจังเลย

เป็นว่างานนี้แฟนคลับแน่นจริงนะคะ

ยังไม่มีนะคะที่ฉันจะไปต่อคิวเลยค่ะ